พาไปกินอาหารอร่อยกันดีกว่า
อากาศหนาวแบบนี้ไปกินพิซซ่าร้อนกันดี
คุณผู้ชมพิซซ่าร้อนนี้อยู่ที่จังหวัดนครราชศรีมา

ติดตามกันเลยกับช่วง ตลอดกิน
นี่น่ากินไหมคุณ อุ้ยดูสิแล้วอากาศหนาวๆเย็นๆแบบนี้นะทานพิซซ่าร้อนๆมันคงจะฟินน่าดูนะคะ อุ้ยน่ากิน
พิซซ่านี้ค่ะเป็นพิซซ่าสูตรโบราณดั้งเดิมเขาจะใช้ไม้ฟืนเนี่ยอบให้ความร้อนนะคะบอก
ที่นี่แบบคนเยอะเลยช่วงนี้ คุณวชิราวุธคล้ายกิ่งอายุ ห้าสิบเก้า ปีเชฟเจ้าของร้านพิซซ่าเตาฟืนบ้านไร่ริมนาเนี่ย
เขาเป็นคนลงมือปรุงวัตถุดิบแล้วก็ทำพิซซ่าถาดต่อถาดแบบนี้เลยนะ
กลิ่นนี้หอมกลุ่นหอมฟลุ้งไปเลย
พิซซ่าเตาฟืนเนี่ยนะคะคล้ายกับพิซซ่าทั่วไป
แต่ว่าเขาปรับมาใช้ฟืนเป็นเชื้อเพลิง
เนื่องจากว่ามันจะทำให้เราได้กลิ่นควันไม้เวลาที่แบบเราเข้าเตาอบไป
คือเขาก็ว่าได้กลิ่นนะเวลาเปิดมามันจะหอมเลย
มันจะหอมเนี่ยคุณดูฟืนของเขาสิเห็นไหม
มันจะได้อรรถรสอีกแบบในการทานนะคะ
แต่จริงพิซซ่าเตาฟืนมันจะต้องเป็นแบบแป้งบาง
แล้วมันจะมีความหอมแบบควันอยู่ในนั้นเหมือนสโมกสโมกนิดนึง
แล้วแป้งมันกรอบอะ มันบางกรอบอะ
แล้วมันแบบกินเยอะอะเอาตรง
จริงมันกินได้เยอะ มันกินเยอะอะนะคะ
แล้วหนาวอย่างนี้ลูกค้าส่วนใหญ่เขาก็อยากทานอาหารที่มันอบอุ่นร่างกาย
พิซซ่าร้อนที่อบสดใหม่จากเตา
ยอดจำหน่ายเนี่ยเขาบอกเพิ่มขึ้นกว่าเดิมเป็นเท่าตัวเลยนะ
วันธรรมดาเนี่ยจะขายเฉลี่ยประมาณวันละ สิบถึงสิบห้า
ถาดแต่ถ้าเป็นวันหยุดเท่าตัวค่ะ สามสิบถึงสี่สิบ ถาด
ผมว่าโอ้โหเอาเข้าเตาขายแทบไม่ทัน
แถมให้มันทันราคาเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเอง
และวันนี้เจ้าของร้านเขามีโปรโมชั่นเด็ดมาฝากแฟนตลอดข่าวด้วยนะ
ถ้าคุณนะคะบอกว่าดูมาจากรายการตลอดข่าวลดทันที
เฉพาะพิซซ่านะคุณผู้ชมนะสั่งพิซซ่านะลด สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ
ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงหกมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะจ๊ะ
ปีหม่งปีใหม่มีโอกาสแวะไปก็ไปกันได้เลยนะคะ
ร้านเขาอยู่ที่บ้านจราเข้หินตำบลจราเข้หินอำเภอคอนบุรี

ดูเขาแบ่งกันทานดิแป๊บเดียวหมดทาน

ร้านพิซซ่าเตาฟืนบ้านไร่ริมนาเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เที่ยงไปจนถึงหนึ่งทุ่ม
หมายเลข โทรศัพท์ สั่ง จองล่วงหน้าจอง โต๊ะอะไร ต่างๆสอบถามรายละเอียดได้เลย ลูกค้าจะเยอะขึ้นครึ่งต่อครึ่ง อะครับ
เราให้ไว้ด้านล่างแล้วนะจ๊ะ
เอาล่ะพิซซ่าก็น่ากินแล้วนะแต่ร้านก๋วยเตี๋ยวที่ผมจะพาไป
บอกเลยว่าน่ากินไม่แพ้กัน
ใครชอบทานก๋วยเตี๋ยวเนื้อถ้าทานก๋วยเตี๋ยวเนื้อแล้วก็คุณต้องลองก๋วยเตี๋ยวสูตรนี้กับก๋วยเตี๋ยว ซุปหางวัว โอ้ย

ไปถามเจ้าของร้านเขาเล่าว่าครอบครัวก็มีอาชีพขายเนื้อวัวนั่นแหละ

พอมันเกิดโควิดสิบเก้าก็เลยต้องหาวิธีการใหม่ในการหารายได้

ก็เลยเป็นก๋วยเตี๋ยวหางวัวแบบนี้
คุณเคยทานซุปหางวัวไหม
อารมณ์คล้ายอย่างนั้นแต่น้ำซุปที่นี่เขาบอกว่าเข้มข้นกว่า
รสชาติมันจะกลมกล่อมแล้วคัดสรรเนื้อวัวอย่างดีมาใช้
วัตถุดิบเนี่ยคุณภาพราคาไม่แพง
ปกติ ปกติชามละห้าสิบพิเศษหกสิบและเจ็ดสิบ
แต่จะยกเว้นก๋วยเตี๋ยวหางวัวตุ๋นที่จะเริ่มต้นชามละร้อยบาท

เออแต่ถ้าพิเศษหน่อยถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวหางวัวตุ๋นนะก็จะร้อยห้าสิบบาท
แต่อย่างนี้ละกันมันไม่ได้มีแค่หางวัวอย่างเดียว
คุณผู้ชมบอกว่าโอ๊ยมึงไม่ถนัดหางวัวกินอย่างอื่นได้ไหม
เนื้อก็มีเอ็นก็มาเนื้อเปื่อยก็ซูดสุดจริงละลายละลายเลยแหละ
ไปลองทานกันดูเขาบอกว่าราคาที่บอกว่าเริ่มต้นเนี่ยก็ร้อยห้าสิบ
สำหรับก๋วยเตี๋ยวหางวัวที่มันจะพิเศษหน่อย
แต่ถ้าเป็นแบบก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเนื้อทั่วไปก็จะเริ่มต้นที่ห้าสิบบาทเนาะ
เมนูที่นิยมสั่งทานกัน มีขาวหางวัวตุ๋น และเกาเหลาหางวัวรวม โอ้นี่ไง
บอกเลยว่าถ้าสั่งแค่สองเมนูนี้แล้วมากับข้าวสวยร้อน
ข้าวเปล่านั่นน่ะ แล้วดูรูดแล้วดูด แล้วดูดออกมาอย่างเงี้ย ฟินอะ ปื๊ดรูดปื๊ด
ร้านนี้นะครับเขาขายทุกวันนะไม่มีวันหยุดเลย
โมงเช้าจนถึง ยี่สิบนาฬิกาหมายเลขโทรศัพท์เดี๋ยวเราขึ้นให้นะฮะ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า เจ็ด
ลองโทรไปสอบถามกันได้นะครับ